โรงเรียนวัดร่มเมืองจังหวัดพัทธลุง
ทั้งครูทั้งนักเรียนก็แตกตื่นพอกันนะคะ
เพราะเจอกับกับ

อะไรตัวนี้ตัวไหนคอยดูแล้วกัน

ตื่นกันทั้งครูทั้งนักเรียน

สังเกตนะสังเกตด้านบนด้านบนเพดาน

ห้อยหัวลงมาตองแต่งตองแต่งเลย
แล้วนักเรียนกำลังทานมื้อกลางวันกันอยู่
โอ้โห เออแล้วพอมันสังเกตเห็นว่า
นักเรียนแอบรู้แล้วว่ามันแอบซ่อนอยู่
มันก็เลื้อยกลับเข้าไปในห้องแล้วก็ไปซอกไปซอกไปซ่อนอยู่แถวบริเวณ ซอก ไม้ ไปซ่อนอยู่ในซอก
เออใต้หลังคาแบบนี้ โอ้นี่ไงหัวมันโผล่มาแล้ว
สุดท้ายไม่รอดพ้นหรอกค่ะ ภัยเข้ามาแล้ว แล้วมันก็ เข้าไป
ฮะ กู้ภัยเขามาแล้วค่ะมารื้อฝ้าเพดานนะยังไง
แล้วก็ใช้ไม้ค่อยคีบค่อยหนีบมันออกมา
งูมันก็สู้อยู่นะมันก็พยายามฉกอยู่ตลอดเวลา
สู้กันไปสู้กันมา ดึงเป็นยางยืดเลยคุณชิสา
เออตอนนี้ยืดกี่เมตรแล้วเนี่ยสองเมตรอะ
จากตอนแรกมันยาวสักเมตรสองเมตรตอนนี้ยาวสามเมตรแล้วมั้ง
โหมันเป็นงูเหลือมมันไม่ใช่ยางยืด
แต่ดึงออกมาก็หล่นลงมาแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่โชว์ให้เด็กดูให้คุณครูดู
บางคนอยากจับขอสัมผัสนิดนึงไหมจ๊ะเบเบ
ได้เลยครับ ได้เพราะบางคนก็ใจกล้า ก็มาดิครับ
อยากลองจับดูไอ้ตัวนิ่มหยุ่นไปไงไปแล้วไอ้ลูกเสือตัวน้อย
ขอลองหน่อยนะพี่นะ มาลองจับดูเป็นการสร้างประสบการณ์หนึ่ง
ช่วงนี้ก็ให้เด็กได้เรียนรู้กันไปด้วย
พอจับกันหนำใจแล้วก็ใส่กระสอบปุ๋ยคืนสู่ธรรมชาตินะจ๊ะ

ปกติที่โรงเรียนเจองูบ่อยมาก

นี่แน่นี่แน่ทีหลังอย่ามาเอาหยิบ
คุณเห็นไหมน้องแอบแอบหยิก
ถ้าผมเป็นงูเหลือมตัวนี้ผมเข็ดแล้ว

มาที่นี่แล้วโดนแบบรุม

เอาผิดที่ผิดทางก็อย่างนี้แหละ

จับกันหนำใจแล้วไปปล่อยคืนสู่ป่า

ก็ต้องทำใจนิดนึงเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยมันมีป่ารอบ มันเป็นป่าใช่ไหม
มันก็อาจจะมีงูเข้ามาได้เรื่อยบ่อยแล้วก็มีแหล่งน้ำด้วย
ก็ช่วยเฝ้าระมัดระวังสอดส่องดูแล้วกัน
แต่คิดว่าเด็กที่เจอบ่อยเขาคงจะมีภูมิต้านทาน
ใช่เมื่อกี้เขาไปจับแต่บอกน้องนิดนึงนะน้องลูกเสือนะ

ยื่นซ้ายมาจับมือกันมัน

ไปไปจับอย่างอื่นแล้วกันบอกลูกเสือเขาดีๆเดี๋ยวลูกเสือเขางง